ไปดูต่อกันที่เรื่องราวแห่งการสูญเสียของครอบครัวคุณไอซ์สรรยูกันหน่อย
เมื่อวานที่ผ่านมาคุณไอซ์ได้มีการโพสต์ถึงคุณยายปลิว
เป็นคุณยายสุดที่รักของคุณไอซ์จากไปอย่างสงบด้วยวัยเก้าสิบสี่ปีค่ะ
พร้อมกับเขียนข้อความว่าคุณยายไอซ์หลับไปสบายแล้วค่ะ
เล่าด้วยว่าตอนเช้าตรู่เนี่ยคุณยายปลิวยังพูดคุยหล่าเริงอยู่เลยค่ะ
แต่ว่าตอนสายคุณยายก็เคลิ้มหลับไปเลยแล้วก็คุณยายไม่ตื่นอีกเลยนะคะ
เจ้าตัวเชื่อว่าคุณยายไปสู่สุขติไปอยู่ในพบภูมิที่ดีไปแบบสบายค่ะ
โดยช่วงสามสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณไอซ์สรรยูบอกว่าคุณยายเองเริ่มมีอาการหลงลืม
แต่ว่าสุขภาพร่างกายยังแข็งแรงดี
ทุกเช้าค่ะคุณยายเขาจะตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวเตรียมข้าวของ
เตรียมไปไหนคุณรู้ไหมคุณยายบอกว่ามานั่งรอที่เตียงหน้าห้องนอน
แล้วก็จะบอกทุกคนเสมอเลยว่ารอกงมารับกลับอุตภัวร์
คือกงของคุณไอซ์นี่นะคะเสียไปเกือบสามสิบปีแล้วค่ะ
แล้วก็บ้านเดิมของกงกับคุณยายอยู่ที่อุตภัวนั่นเองนะคะ
และเมื่อเช้าค่ะคุณไอซ์บอกว่ากงก็คงมารับยายไปแล้วล่ะ
ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่มีห่วงอะไร
ซึ่งก็ถือว่าคุณยายปลิวของไอซ์เนี่ยจากไปอย่างสงบนะคะ
ยังไงก็ตามค่ะบันเทิงไทยรัฐเราขอแสดงความเสียใจ
กับครอบครัวของคุณไอซ์สรัญยูด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครได้เคยติดตามโซเชียลนะคะเมื่อก่อนเนี่ยคุณไอซ์สรัญยู
มักจะมีกิจกรรมทำกับคุณยายบ่อยเลย
ยายเป็นคนที่น่ารักแล้วก็สุขภาพแข็งแรงมาก่อนหน้านี้
แต่อย่างที่คุณไอซ์บอกไปนะคะว่าคุณยายจากไปอย่างสงบแล้วค่ะ